ทีนี้เราตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้ค่ะ
ญาติของผู้เสียชีวิตมาร้องสื่อมวลชน

บอกว่าตัวพี่ชายเขาเนี่ย
ปกติก็ทำงานในสวนยางนี่แหละ

อยากเลิกก็เลยเข้าไปบำบัด

ยาลันนันบารูอยู่ในอำเภอเทพาะจังหวัดสงขลา
บำบัดตั้งแต่สิบเอ็ดมิถุนายน
ทางญาติบอกว่าก็พยายามติดต่อไปที่ศูนย์นะ

แต่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมา

ตัวพี่ชายเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัส
ส่งไปโรงพยาบาลและสุดท้ายเสียชีวิต
แต่ว่าจากการชนะสูตรเนี่ย

ซี่โครงหักหกซี่

ถูกซ้อมในสถานบำบัดยาเสพติดหรือเปล่า

นายวรดลวัฒนกุลหรือเก็ต

ให้ช่วยตรวจสอบให้หน่อยว่าจริงแล้ว
สาเหตุการเสียชีวิตคืออะไรกันแน่
เราส่งคุณวัชรีดวงใสนักข่าวของเรา
ไปคุยกับน้องสาวของผู้เสียชีวิตนะคะ

ที่ศูนย์ปนยาลนันบารู

ในช่วงสี่สิบห้าวันแรก
แต่น้องสาวก็โทรศัพท์ไปสอบถาม

ทางศูนย์ก็บอกว่าพี่ชายร่าเริงดี
สบายดีแต่ผ่านไป

เสียชีวิตอยู่โรงพยาบาลเทพา

รุ่งเช้ายี่สิบห้ามิถุนายน

ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ปรากฏว่า

พี่ชายเธอเนี่ยค่ะซี่โครง

หักหกซี่เลยนะคะ

ผู้ตายถูกของแข็งไม่มีคม

ทำไมมันขัดแย้งกับข้อมูล
จากเจ้าหน้าที่ที่ศูนย์ปนยาลันนันบารู

ญาติก็ทำพิธีชาปนกิจนะคะเมื่อวานนี้ค่ะแต่ญาติยังติดใจในสาเหตุการเสียชี
แล้วก็ติดใจทางศูนย์บำบัดยาเสพติด
ที่ทำไมไม่ชี้แจงข้อมูล

ทำไมไม่แจ้งสาเหตุการเสียชีวิต

ซึ่งข้อมูลที่ทางเจ้าหน้าที่ศูนย์บำบัด

จากชาวประมงที่ไปหาปลา

แล้วพี่ชายเธอโกรธจนทะเลาะวิวาส
ทะเลาะกันจนเสียชีวิตเนี่ย

ไม่แน่ใจนะว่าข้อมูล

มันเป็นเรื่องจริงทั้งหมดหรือเปล่า
ให้แพทย์ชนสูตรจริง
คือมันไม่ได้เป็นอุบัติเหตุหนูก็เลยติดใจว่าสาเหตุจริงมันคืออะไรค่ะ
สาเหตุจริงเลยคืออยากขอความเป็นธรรมให้พี่ชายค่ะ

ถ้าขอบุหรี่จริงถ้ามันผิดกฎจริง
ทำไมต้องการห้ามปามการเข้าไป ทะเลาะวิวาทจริง
ห้ามปามหรือว่าอะไรทำไมต้องถึงขั้นเสียชีวิตอย่างนี้ค่ะ
ใช่ค่ะทำไมมันต้องรุนแรงถึงขนาดนั้นนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าการสูญเสียพี่ชายมันมันมีผลกระทบต่อครอบครัวหนูมากจริงๆค่ะ
ทีนี้ค่ะทางลูกพี่ลูกน้องของผู้ตายนะคะ
นายชวลิศจินดาประเสริฐเขาก็เลยบอกว่า
เดี๋ยวสรุปให้ฟังแบบนี้ว่าทางครอบครัวของผู้ตายติดใจสงสัย
ในสาเหตุการเสียชีวิตยังไงบ้าง
เขาบอกว่ามีสี่ข้อหลักที่เขาคลางแคลงใจกันอยู่นะคะ
ผลที่ทางปนสถานบำบัดยาเสพติดเนี่ยค่ะ
ชี้แจงว่าเกิดอุบัติเหตุแต่ผลออกมาจากการชนะสูตร
คือถูกทำร้ายร่างกายทำไมถึงมีการปกปิด
ทางผู้สอนในศูนย์มีส่วนรู้เห็นด้วยหรือเปล่า
สงสัยว่าใครเป็นคนนำศพของในเก็ตไปส่งที่โรงพยาบาล
และเสียชีวิตระหว่างทางหรือไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ตอนนี้ญาติยังไม่มีใครรู้ตรงนี้เลยค่ะ
อยากจะให้มีคนรับผิดชอบทั้งกอรมนภสี่ส่วนหน้า
คือศูนย์นี้ตั้งโดยกอรมนภสี่ส่วนหน้านะคะ ครับ
ซึ่งเป็นผู้จัดงบประมาณจะรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังไง
และข้อสงสัยข้อที่สี่และทางครอบครัวยังคลางแคลงใจอยู่ก็คือ
อยากให้สถานที่นี้เป็นสถานที่บำบัดคนจริงๆไม่ใช่เข้าไปแล้วต้องมาเสียชีวิตแบบนี้
ทีนี้ค่ะทางญาติก็บอกว่ามีการติดต่อเสนอเงินให้ด้วยนะคะ
เหมือนกับว่าอยากจะให้ทางญาติจบเรื่องแต่ทางญาติไม่ยอมรับเงินนี้
เพราะอยากจะให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ว่าทำไมเข้าไปรับการบำบัดยาเสพติด
ถึงถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตแบบนี้

นี่เพราะว่าเราต้องการค้นหาความจริงว่า น้องเสียชีวิตเนี่ยครับ
ที่บอกว่าเสียชีวิตเนี่ยคู่กรณีคือใครเราต้องการเอาเอาคู่กรณีนะครับว่า
ที่โดนซ้อมแบบนี้ มีใครบ้างที่จะเรียกร้องที่เราเรียกร้องนะครับก็คือแบบนี้มากกว่านะครับ
เมื่อวานมีฝั่งโน้นโทรประสานน้องน้องสาวผู้ผู้เสียนะครับ
บอกว่า เขาจะเสนอให้เป็นตัวเงินแล้วก็ให้จบแบบที่ผมพูดเมื่อกี้
แต่น้าเองซึ่งเป็นน้าของของผู้เสียชีวิตบอกว่า
ถ้ามาแบบนี้เราไม่ต้องคุยจบเลยไม่ต้องรับสาย
เราจะเดินทางทางของเราที่จะผ่านสื่อนะครับ
เพื่อสะท้อนให้สังคมภายนอกได้รับรู้ว่า
คนที่จะเข้าไปตรงนั้นก็ต้องดูเคสนี้เป็นตัวอย่างด้วย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปตรวจสอบข้อเท็จจริงจากทางฝั่งสถานบำบัด

ก็เป็นจุดที่เกาะแลนหนัง
เป็นสถานที่บำบัดและเป็นสถานที่ตั้งปเนาะ
อายุสี่สิบแปดปีเป็นโต๊ะครูปอนะ
ตอนแรกทางศูนย์ไม่ได้ตั้งใจจะรับผู้เสียชีวิตเข้ามาบำบัดนะครับ
เพราะว่าเข้ามาอย่างไม่ถูกขั้นตอน
แล้วผู้ตายก็ยังมีพฤติกรรมก้าวร้าว
ไม่ได้สมัครใจที่จะเข้ามาบำบัด
อันนี้ทางสถานบำบัดเขาบอกนะ
เพราะวันที่มาเนี่ย ถึงขั้นที่ญาติต้องอุ้มมานะฮะ

แล้วก็แจ้งไปแล้วตอนนั้นว่าทางปนเนี่ยยังรับไม่ได้นะ

ขอร้องให้ช่วยกลับไปก่อนเถอะนะ
แต่ว่าทางญาติก็ขอร้องว่าทางนี้ยังไงให้ช่วยรับไว้หน่อยเถอะ
คนที่มามาฟื้นฟูนี่เขามีอาการทางจิต
นี่คือหลักเลยซึ่งอาการทางจิตนี่มีประสาทหลอน
แล้วก็มีหูแว่วอันนี้เราคุมไม่อยู่เหนือเหนือการควบคุมของเราไงฮะ
ผมไม่ได้รับแต่ว่าจะมีฝ่ายธุรการข้างนอกนะครับ
แต่เราฝ่ายธุรการข้างนอกก็ไม่ปฏิเสธและไม่เราไม่รับ
ถ้าไม่ผ่านจิตอาสาเราไม่รับ
ครับแล้วก็ดูแล้วเนี่ยเขาเขาก็มาในชุดจีวรด้วยเป็นเป็นพระ
แล้วก็มันไม่เหมาะที่จะมามาฟื้นฟูที่นี่นะ
ต้องศึกก่อนใช่ไหมฮะ อ่านี่คือ
ญาติเขาบอกเขาตีตีกันที่วัด ทะเลาะกับพระด้วยกันนะนั่นแหละฮะ ก่อนจะมา
ใช่แล้วก็มันเป็นเหมือนว่าเป็นเหตุที่ต้องย้ายจากวัดมาอยู่นี่เนี่ย
เพราะว่าโยนมาในชุดชุดจีวรอะไร
ก็มีการปีนต้นไม้ ที่บ้านอันนี้ที่บ้านเขา
ญาติเขาบอกนะฮะแล้วก็มีการขู่จะฆ่าพ่อด้วย
อันนี้นี่ข้อมูลจากญาติหลังจากที่เกิดเหตุคืนนั้น แต่ที่สุดแล้วก็เลยต้องให้ไปศึก
ค่ะแล้วก็รับไว้นะครับแล้วก็มีเรื่องมีราวจนถึงขั้นเสียชีวิต
ซึ่งทาง โต๊ะครูปอนยาลานันบารูให้ข้อมูลนะครับบอกว่าเหตุการณ์ในวันเกิดเหตุเนี่ย
เริ่มที่นายวรดลผู้ตายได้เดินไปขอบุหรี่จากชาวประมงที่มาหาปลาที่หน้าโรงเรียนปอนอ
แต่ได้มีเพื่อนคนหนึ่งไปห้ามปรามเอาไว้เพราะว่ามันผิดกฎของปน
ซึ่งเป็นสถานที่บำบัดยาเสพติดด้วยจะมาสูบบุหรี่อย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ
ทำให้นายวรดลโกรธพูดแล้วก็ชี้หน้าในธรรมนองที่ว่า มึงเป็นใคร
จากนั้นก็มีการทะเลาะและชกต่อยกันโดยมีเพื่อนหกคนมาช่วยกันห้าม
เหตุการณ์ดูเหมือนจะจบแต่ปรากฏว่านายวรดลไปหยิบฉมวกแทงปลา
จะเอามาทำร้ายคู่กรณีขณะที่อีกฝั่งนึงเขาก็ถือไม้กวาด
ซึ่งด้ามเป็นไม้ไผ่เอามาใช้เป็นอาวุธ
แล้วก็เกิดการทุบตีกันจนคู่กรณีเนี่ยแขนหัก
ระหว่างนั้นมีเพื่อนอีกหลายคนเข้ามาพยายามช่วยกันห้ามปราม
แต่เหตุการณ์มันกลับชุลมุนมีการกอดรัดฟัดเหวี่ยง
ชกต่อยกันเกิดขึ้นจนทำให้นายวรดลบาดเจ็บ
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา นายอับบาสบอกว่าคนที่ขับรถไปส่ง
นายวรดลที่โรงพยาบาลนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ในปนนะครับ
ซึ่งในตอนนั้นนายวรดล ชีพจรนี้ก็อ่อนแล้ว
สาเหตุที่ไม่ได้แจ้งกับญาติว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนั้น
เพราะเพิ่งมาสอบถามกลุ่มคู่กรณีหลังจากที่ไปส่งผู้ตายที่โรงพยาบาลแล้ว
พร้อมกับขอยืนยันความบริสุทธิ์ใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นายอาบาสยังได้อธิบายถึงขั้นตอนการเข้ารับการบำบัดนะครับ
ว่าถ้าจะมาที่นี่นะต้องมีสามฝ่ายบูรณาการร่วมกัน
คือจิตอาสาจะทำหน้าที่ลงพื้นที่ตามหมู่บ้านเพื่อตรวจสอบว่ามีใครติดยาเสพติดบ้าง
แล้วก็มีญาติแจ้งว่าต้องการให้ลูกหลานเข้าบำบัด
จากนั้นจะพาไปตรวจสุขภาพที่อนามัยเพื่อประเมินว่าอาการหนักหรือไม่
หากหนักจะส่งไปรักษาจิตเวทที่โรงพยาบาลธัญรักษ์
ถ้าสามารถฟื้นฟูได้ก็จะมาที่ปนแห่งนี้
แต่กรณีของนายวรดลผู้ตายเนี่ยทางปนบอกว่าเขาเข้ามาโดยไม่ผ่านสามขั้นตอนที่กำหนดไว้เลย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ไปคุยกับนายบังเดอายุหกสิบเก้าปีซึ่งเป็นชาวประมงหาปลาอยู่แถวนั้นนะครับ
บอกว่าปกติแล้วระแวกนี้มีแต่ชาวบ้านเข้ามาหาปลาไม่เคยมีคนนอก
เพราะว่าทางปนเขาเกรงว่าจะมีการลักลอบนำยาเสพติดมาให้คนที่รับการบำบัด
แต่วันเกิดเหตุนายบังเดบอกว่า เขาไม่ได้เข้ามาก็น่าจะเป็นชาวประมงคนอื่นนะฮะที่มาสูบบุหรี่อยู่
แล้วมีผู้ตายมาเห็นก็เลยมาขอบุหรี่ก็เลยเป็นเรื่องเกิดขึ้นแต่ยอมรับว่าที่ผ่านมามีคนที่เข้ารับการบำบัด ฝากซื้อบุหรี่แล้วหลายครั้ง
อืมทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับคนที่เขาไปเข้ารับการบำบัดที่ปนแห่งนี้
แต่บางทีก็คุยเก่งร่าเริงคือเหมือนอารมณ์แปรปรวน
ก๊อฟบอกว่าเป็นอาการของคนที่เพิ่งเข้ารับการบำบัดนี่แหละ

ส่วนตัวในก๊อฟเองวันนี้ครบห้าสิบวันที่ไปบำบัดนะคะ
แล้วก็กำลังจะออกไปใช้ชีวิตตามปกติที่บ้านอยู่กับครอบครัว
ยืนยันว่าหลังบำบัดแล้วเนี่ยพอไม่รู้สึกอยากยาเสพติดอะ
ก็ตั้งใจว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีก
แล้ววันนี้นะคะมีกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอรมน.
ไปสอบถามเรื่องนี้ด้วยนะคะ
เรื่องนี้ทางปนแจ้งกับทางกอรมนค่อนข้างช้า
คือไปแจ้งหลังจากเป็นข่าวแล้วอะค่ะ
พันเอกธนาวีสุวรรณรัฐรองโฆษกกอรมนภสี่ส่วนหน้า
ก็เลยบอกว่าพอเป็นข่าวเนี่ยก็เลยลงพื้นที่มาถาม
มาถามกับนายอับบาสนี่แหละโต๊ะครูปอนอะนะคะ
ก็ทำให้รู้ว่าสาเหตุที่ไม่ยอมชี้แจงเรื่องนี้
ให้กับทางกอรมนทราบก็เพราะว่า
คนตายไม่ได้เข้ารับการบำบัดตามขั้นตอน

เพราะว่าสถานที่แห่งนี้กอรมนเขาเป็นผู้ดูแลให้อยู่
ใช่ค่ะก็เป็นผู้จัดหางบประมาณให้ค่ะ
สาเหตุการเสียชีวิตตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างสอบสวนนะคะ
กอรมนบอกแบบนี้เบื้องต้นสันนิษฐานเอาไว้สามข้อ
ผลข้างเคียงจากการเสพยาเสพติดอย่างหนักทำให้โมโหฉุนเฉียว

อาจจะเป็นเหตุการณ์ทะเลาะวิวาส
ตอนนี้ตำรวจเรียกคนที่เกี่ยวข้องไปสอบปากคำแล้วสิบเอ็ดปาก
เป็นคนไทยพุทธยี่สิบกว่าคนนะคะที่อยู่ในปนแห่งนี้ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้มีการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำอีก
ออกหมายจับคู่กรณีที่เข้าไปห้ามตอนแรกอะ
ไปขอบุหรี่กับชาวประมงที่มาหาปลาตรงนี้
คนนี้เดี๋ยวต้องออกหมายจับแล้วก็มาถามว่า
จริงแล้วเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงกันแน่นะคะ
แต่ก็บอกว่ามีการรุมกันอยู่หลายคนนี่ ค่ะ
คือเข้าบำบัดได้อย่างไรถูกต้องตามขั้นตอนหรือไม่เนี่ย
อันนี้มันก็ส่วนหนึ่ง อืม มันก็ต้องไปดูว่า
ถ้าไม่ถูกต้องตามขั้นตอนแต่ว่าทางปนยังไงไหนเขาก็รับเข้ามาแล้ว
แล้วพอมันมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นถึงขั้นคนเสียชีวิตเนี่ย